นี้ก็ต้องเสนอเรื่องของข่าวเศร้าในวงการเพลงลูกทุ่งด้วยนะครับ
ใช่ค่ะเมื่อวานนี้นะคะวงการเพลงลูกทุ่งก็ได้สูญเสียบุคคลสำคัญไปอีกหนึ่งคนนะคะ
นั่นคือครูลบบุรีรัฐศิลปินแห่งชาติและนักแต่งเพลงชื่อดังนะคะ
โดยสิ้นลมที่โรงพยาบาลศูนย์วิจัยจุลาพรในวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปี
ด้วยอาการติดเชื้อที่ปอดค่ะ
เมื่อวานนี้เวลาประมาณสองทุ่มนะคะ
วงการลูกทุ่งได้สูญเสียนายวิเชียนคำเจริญ
หรือครูลบบุรีรัฐศิลปินแห่งชาติและนักแต่งเพลงชื่อดัง
ท่ามกลางความโศกเศร้าของคนในครอบครัวและคนลุกทุ่งที่ทราบข่าวนะคะ
โดยก่อนหน้านี้ค่ะครูลบบุรีรัตน์ได้เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลมาหลายครั้ง
ซึ่งก่อนเสียชีวิตก็ตรวจพบมีเชื้อราในปอด

มีสารว่ามีสารเป็นมะเร็งนะคะ
ครูลบบุรีรัตน์นั้นก็มีผลงานแต่งเพลงลูกทุ่งที่สร้างชื่อให้กับนักร้องจำนวนมากนะคะ
เช่นยอดรักสลักใจสอนเพชรสอนสุพรรณพุ่มพวงดวงจันทร์
จนได้รับฉายาเป็นราชินีลูกทุ่ง

ครูลบนั้นยังได้รับการยกย่องเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง
นักแต่งเพลงลูกทุ่งประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ด้วยค่ะ
ผลงานของคุณครูที่แต่งให้กับแค่แม่พุ่มพวงดวงจันทร์นะ

ื้อหือหล่อจังกระแสะเข้ามาสิ
สาวนาสั่งแฟนดาวเรืองดาวโรยเพลงเศร้านะครับ
หรือว่าจะเป็นเพลงสนุกสนานนัดพบหน้าอำเภอก็เป็นผลงานของคุณครูทั้งสิ้นนะครับ
และครูได้รับการยกย่องเป็นศิลปินแห่งชาติเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับ
ก็ถือว่าวงการลูกทุ่งสูญเสียบุคลากร
แล้วก็สูญเสียบุคคลชั้นครูไปอีกหนึ่งท่านนะครับ